การขอยืมกับการขโมยต่างกันยังไงครับ

ว่าเขาขอยืมหรือเขาขโมยคือลุงคนนี้บอกว่า
ขอยืมไปขนฟืนแป๊บเดียวนะฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายวัสดุพันธุ
ริมถนนพญาตรังตะบนท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีครับ
เจ้าของร้านเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูเลยขณะที่นี่นะฮะ
คุณผู้ชมดูไปว่ายืมหรือขโมย
มีชายสูงวัยสองคนนะครับ
เดินมาที่รถจักรยายนพ่วงข้างที่จอดอยู่ริมถนน
คนนึงเนี่ยสวมเสื้อสีเหลืองสวมหมวกกันน็อกสีแดง
ส่วนอีกคนสวมเสื้อแขนยาวสีดำ
ทั้งสองคนเดินมา ป้วนเปี้ยนป้ วนเปี้ยนแถวๆ One seventy-five

แล้วทำทียืนคุยกันอยู่พักหนึ่ง

ก็ขึ้นคล่อมมอเตอร์ไซค์เลยขึ้นแล้วฮะ

เจ้าของรถเออก็เลยนำภาพนี้
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองจันทบุรีครับ
ไปแล้วขอยืมยังไงเนี่ย
แต่ตำรวจเนี่ยก็ ยังไม่ทันได้ตามสืบนะครับ
เจ้าของรถก็ตาดีไปเจอครับ
ไปเจอลุงคนที่ขโมยไปที่ใส่เสื้อสีเหลืองนะฮะขี่รถผ่านหน้าไปพอดี
ก็เลยแจ้งสายตรวจที่อยู่ใกล้นะครับ

แล้วคุณคิดว่าใครจะยอมรับบ้างล่ะฮะ

ผู้ร้ายปากแข็งใช่ไหมครับอ่าลุงคนนี้ครับคือ
คือนายธนพลเดชอุดมอายุหกสิบสี่ปี
ลุงอ้างกับตำรวจบอกว่ารถคันนี้รถของลุงเอง
กำลังจะขนฟืนไปเผาถ่านรถตัวเองไม่ใช่รถใคร
แต่ตำรวจไม่เชื่อครับลองถามใหม่อีกรอบหนึ่ง

คราวนี้ลุงบอกว่าลูกชายซื้อให้นะฮะ
พอไม่ยอมรับสารภาพตำรวจเลยขู่บอกว่า
เจ้าของรถเข้ามาด้วยนะเนี่ยคนใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยนะฮะ
จะมาบอกว่ารถคันนี้เป็นของลุงได้ยังไง
เจ้าของเข้ามายืนยันด้วยตัวเองอยู่ตรงนี้เนี่ยลุง
คราวนี้หน้าถอดสีเลยครับลุงหน้าถอดสีครับแล้วก็รับสารภาพว่า
เออไม่ใช่รถผมหรอกเสียงจะอ่อยลงหน่อยนะ
แต่ก็ยังรั้นว่าไม่ได้ขโมยขอยืมมาขนฟืน
ก็ขนเสร็จเดี๋ยวจะเอาไปคืนนะครับ
แม่เขาบอกว่าลุงเนี่ยลื่นจริงลื่นขนาดไหนไปฟังครับ
รถใครสรุป

คันนี้นะ อ่า คันนี้รถลูกชายผมให้
ใครนะ ใช่แล้วลูกชายอืมแล้วรู้ไหมเนี่ยเจ้าของรถ

แล้วเมื่อกี้เราไปขโมยรถเข้ามา

ผมจากขโมยผมผมยืมครับยืม
ไปยืมตอนไหนบ้าง ยืมตอนไหน
เขายืนอยู่กับผมเนี่ยเขาบอกพี่ขี่รถเขาออกมาเลย
ผมไม่ได้ตั้งใจเอาหรอกครับคือผมจะเอาของไปลงแล้วผมก็จะเอามาไว้ที่เขาครับ

นี่ฮะจนมุมด้วยหลักฐานด้วยอะไรหลายอย่าง เจ้าของรถนะเขาใจดีนะเขาเห็นเป็นผู้สูงอายุครับเขาเลยไม่เอาความ
ก็เอารถกลับคืนไปแต่ว่าตำรวจก็ถ่ายรูปแล้วก็ทำประวัติเอาไว้แต่คราวหลังถ้าลุงลื่นเป็นปลาไหลแบบนี้นะครับลุงโดนคดีแน่เลยครับ